รัฐบาลเศรษฐาย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าประเทศไทยอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจ
ดังนั้นนโยบายแจกเงินดิจิทัลให้ประชาชนคนละ หนึ่งหมื่น บาท
จึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเร่งด่วนที่ต้องรีบดำเนินการ
คำถามคือแล้วประเทศไทยกำลังเผชิญกับสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจจริงหรือ
หลายคนคงคาใจกับเรื่องนี้เพราะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาพร่ำบอกตลอดเวลาว่า
ประเทศกำลังวิกฤตและจำเป็นต้องกู้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อเอามากระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่
ขณะที่ฝ่ายค้านบอกว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่วิกฤตแค่ถดถอยและชะลอตัวเท่านั้น
ซึ่งไม่แปลกที่ทั้งสองฝ่ายจะพูดในสิ่งที่ตรงกันข้าม เช่นนั้นแล้วสรุปว่าเศรษฐกิจวิกฤตหรือไม่
หากดูความเห็นของนักวิชาการส่วนใหญ่ที่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจการเงินการคลังจะพูดในทิศทางคล้ายกันว่า
เศรษฐกิจไทยยังไม่ถึงขั้นวิกฤตถ้าประเทศเจอวิกฤตเศรษฐกิจจริงการกู้เงินต้องออกเป็นพระราชกำหนดไม่ใช่พระราชบัญญัติ
แล้วเศรษฐกิจจะวิกฤตหรือไม่ต้องดูที่ตัวเลขเศรษฐกิจถดถอยเช่นตัวเลขติดลบสองเดือนติดต่อกัน

นั่นจึงไม่สามารถเรียกได้ว่าวิกฤต
ต่างจากรัฐบาลสมัยอภิษฎเวชชาชีวะ

นั่นจึงเรียกว่าวิกฤตของจริง
นักวิชาการยังประเมินว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน
หมายถึงภาครัฐยอมเป็นหนี้แทนประชาชน
เพื่อเอาเงินให้ชาวบ้านโดยมุ่งเป้าไปที่คนจน
แม้มาตรการนี้จะได้ผลแต่ก็แค่แป๊บเดียว
ดังนั้นสิ่งที่ทำจึงอาจไม่ใช่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
แต่เป็นการทำตามสิ่งที่เคยหาเสียงไว้เท่านั้น
ถ้าเช่นนั้นแล้วนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตควรไปต่อ

หากพรบกู้เงินห้าแสนล้านบาทผ่านสภา
สิ่งที่จะตามมาคือปัญหาในทางปฏิบัติ
คงจะต้องมีผู้ยื่นให้สารรัฐธรรมนูลตีความ
ว่าเป็นการกู้เงินมาเพื่อแจก
จะขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่
ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ
การใช้หนี้ห้าแสนล้านภายในสี่ปี
ยังไงก็ใช้ไม่หมดยังไม่รวมกับหนี้เดิม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่
ดังนั้นทั้งต้นทั้งดอก

ไปยังลูกหลานของทุกคน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน